นี่แหละครับไปที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หมูป่าแสนรู้ที่รอดตายจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ
มาเป็นแม่เหล็กดึงดูดประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่เข้าไปที่วัดแห่งนี้จะน่ารักขนาดไหนไปดูเขาหน่อย
สนุกมากย้อน
ป่าไปดูหมูกันไหมหมูป่าเยอะแยะเลยนะฮะ
แต่ตัวขาวนี่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็นหมาป่า อันนี้เป็นหมาเพื่อนหมูป่านะฮะ
โดยประชาชนและนักท่องเที่ยวก็เพิดเพลินกับการ
ให้อาหารฝูงหมูป่าแม่ลูกเก้าตัว
ไหว้พระภายในวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ก็นี่เขาบอกมาทำบุญให้กับหมูป่าหน่อยด้วยนะครับ
คือให้อาหารหมูป่าน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ
พระลูกวัดบอกว่ามีหมูป่าเพศเมียสองตัว
วิ่งหนีตายออกมาจากโรงฆ่าสัตว์เลยนะ

ก็เลยบอกโอ้โหเขาคงอยากเอาชีวิตรอด

ดังนั้นต่อชีวิตให้เขาแล้วก็นำมาถวายวัดนี่แหละครับ

กระทั่งพบหมูทั้งสองตัวมีลูกในท้องติดมาด้วย
แล้วก็ได้ตกลูกออกมารวมทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ
ด้วยความเชื่องและแสนรู้ของหมูป่า
ประกอบกับทางวัดมีพื้นที่กว้างขวาง

ลูกจ๋าเชื่องกับคนนะลูกนะ
เราจะได้อยู่ที่นี่นานนะแล้วก็จะมีคนรักคนเมตตา
จริงเหรอแม่ถ้าสมมุติว่าเราเราเป็นเด็กดี
เขาจะรักเราจริง ใช่เดี๋ยวเขาก็เอาอาหารมาให้เรา
แล้วเราก็มีเจ้าขาวเป็นเพื่อนเล่นด้วย
นี่ ไม่ได้ไม่ได้นี่ เรากินเจ้าขาวได้ไหม
แล้วเราก็ได้เป็นอิสระด้วยเพราะว่าทางวัดเขาเลี้ยงแบบอิสระเลย
ปล่อยไว้แบบนี้เลยสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้

เชื่องทั้งตัวแม่แล้วก็ลูกทั้งหลายแหล่ของเขาเนี่ยนะฮะ
ก็เชื่องทำให้คนเขาชอบเลย
และคนก็ชอบหมูก็ชอบเพราะว่าพอเชื่องคนก็เอาอาหารให้
แล้วก็กินกินแล้วก็พุงกลางแล้วก็นอนสบาย

เพราะว่าก็อาจจะอันตรายต่อหมูไงเดี๋ยวท้องส่งท้องเสียได้
ก็เป็นขนมปังแผ่นของทางวัดนี่แหละครับ

จนถึงทุกวันนี้หมูป่าแล้วก็ลูก
ก็ถือว่าโอ้โหเป็นความน่ารัก
ที่ทำให้คนมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้
นอกจากมาสักการะพระแล้วนะครับ
ก็นี่แหละฮะยังได้มาอยู่กับหมูป่าน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ
น่ารักไหมล่ะคุณ แม่สองลูกเจ็ด แม่สองลูกเจ็ดนะ